การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่
หรือว่านครศรีธรรมราชเกมปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่คว้าเจ้าเหรียญทองเป็นสมัยที่เจ็ดติดต่อกัน
ภาพรวมรวมทั้งทิศทางของกีฬานักเรียน
ในครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณชัชวานกมลไมตรีจิตครับ
ตลอด เก้า วันของกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบ
นครศรีธรรมราชเกม มีการยกระดับมาตรฐาน
เกือบทุกเขตการศึกษาที่เข้าแข่งขัน
ซึ่งหากไม่นับเขตสิบกรุงเทพมหานคร
นับว่าแต่ละเขตมีนักกีฬาที่มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น
ทำให้สัดส่วนการคว้าเหรียญทองกระจายออกไปอย่างทั่วถึง
ตัวอย่างที่เห็นพัฒนาการชัดเจนคือเขตเก้าโซนภาคใต้ตอนล่าง
ซึ่งก่อนหน้านี้แทบจะรั้งอันดับสุดท้ายของตารางเหรียญมาโดยตลอด
แต่ในนครศรีธรรมราชเกมหนนี้ เขต เก้า กลับยกระดับตัวเองขึ้นมา

ขณะที่เขตสองโซนภาคตะวันออกได้รับการยกย่องว่า
เป็นตัวอย่างให้กับเขตอื่นในการปั้นนักกีฬา
โดยบางวันเบียดขาประจำอย่างเขตเจ็ดที่มีนักกีฬาจากสุพรรณบุรี
และเขตสามที่มีนักกีฬาจากนครราชศรีมา
ซึ่งอยู่แถวหน้าของประเทศจนขึ้นมาอยู่ที่สองบนตารางเหรียญได้
ปัจจัยสำคัญก็คือนักกีฬาเขตสองส่วนใหญ่
มาจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดชนบุรีที่มีการสร้างดาวรุ่งอย่างเป็นระบบ
กำลังหลักของเราก็จะมาจากสามจังหวัด
ก็จะมีชนบุรีนะครับสมุทรประการแล้วก็ระยอง
ปัจจัยสำคัญก็คือในเขตสองเราเนี่ยนะครับเรามี โรงเรียนกีฬา
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับซึ่งเป็น ขุมกำลังหลักของเรา
ในการที่จะสร้างนักกีฬา นอกเหนือจากนอกเหนือไปจากนักกีฬาจากจังหวัดต่างๆ
ซึ่งก็มีความสามารถไม่ได้ด้อยไปกว่ากัน
ปัญหาอุปสรรคสำคัญก็คือเรื่องของ การจัดการเรียนการสอน
ซึ่งบางสถานศึกษาก็จะเน้นมุ่งเน้นในเรื่องของวิชาการ
ทำให้นักกีฬาต้องเลือกเอาระหว่างของ เรื่องการเรียนหรือเรื่องกีฬา
ด้านดรกิติพงศ์โพธิหมู่อธิบดีกรมพละศึกษา
ประธานจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ พอใจที่เห็นการพัฒนาของอีก เก้า เขต
แม้จะยังสู้เขตสิบกรุงเทพไม่ได้ก็ตาม
แต่หากจะลดช่องว่างลง ต้องเริ่มจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเขตนั้นๆ
เพื่อให้นักกีฬาอยู่รับใช้เขตบ้านเกิดแทนการหลั่งไหลเข้าสู่กรุงเทพ
ซึ่งให้สวัสดิการที่ดีกว่า
แต่ละเขตเนี่ยได้เหรียญทองหมดผมถือว่าประสบความสำเร็จ

เนื่องจากว่าจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยมีอำเภอไม่เท่ากันมีประชากรไม่เท่ากัน
แต่เราถือว่าจังหวัดที่อยู่ในนี้เราแบ่งเขตไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดเล็กก็อาจจะได้เหรียญเยอะก็ได้
ถ้ามีการพัฒนานักกีฬาดี
เรามีข้อจำกัดว่านักเรียนนักศึกษา
ก็ต้องอยู่ในระบบของโรงเรียนอายุไม่เกินสิบแปดปี
อันนั้นก็คือสิ่งที่กรมศึกษาได้วางข้อบังคับไว้นะครับ

กลับไปเล่นที่ใต้ไม่ได้ก็ต้องกลับมาเล่นที่กรุงเทพให้นะครับ

ก็ยังต้องฝากไปที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ถ้าเราจัดการศึกษาให้มีมาตรฐานเท่ากันทั่วประเทศ
นักกีฬาก็จะไม่มากระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ
เนื่องจากกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ

หากต้องการเห็นการชิงชัยที่สูสีทั้ง สิบ เขต
คงต้องเริ่มจากการสนับสนุนปัจจัยพื้นฐานของนักกีฬา

ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน